ส่วนที่จังหวัดอ่างทองค่ะที่ว่าการอำเภอป่าโมก
มีชาวบ้านเดินทางมาให้กำลังใจนางสาวเบนเจวันฟักแก้วนายอำเภอ
หลังจากมีคำสั่งด่วนค่ะย้ายนายอำเภอให้มาช่วยราชการกรมการปกครอง
มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยการปกครองเป็นการประจำ
ตั้งแต่ เจ็ด มกราคมจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
คำสั่งดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ บอกว่าสืบเนื่องมาจากกรณีปล่อยให้มีการเปิดบ่อนไก่
ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนอ่างทองมีผู้ป่วยสะสมถึง หกสิบสี่ รายหรือเปล่า
ซึ่งมีการแพร่กระจายออกมาจากบ่อนไก่สามแห่งในจังหวัดอ่างทอง และจากการปรากฏไทม์ไลน์นะคะ
ตรวจสอบไทม์ไลน์ของชายชาวเมียนมาอายุ สามสิบเก้า ปีที่ติดเชื้อ มีไทม์ไลน์เดินทางไปบ่อนไก่ชน สาม แห่ง
ที่ป่าโมกหนึ่งที่อำเภอเมืองอีกสองทำให้อ่างทองมีประชาชนติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลักๆ
มาจากบ่อนไก่และสนามไก่ชนค่ะ ส่วนที่ชุมพรนะคะนายนักรบณถลาง
ถูกคำสั่งย้ายเป็นการด่วนเช่นเดียวกันค่ะให้ไปช่วยราชการกรมการปกครอง
มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่วิทยาลัยการปกครองเป็นการประจำ
ตั้งแต่เจ็ดมกราคมคำสั่งเหมือนกันเปี๊ยบค่ะ
ทั้งนี้คำสั่งดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า
มาจากกรณีนี้หรือเปล่า กรณีที่ปล่อยให้มีการเปิดบ่อนไก่ในช่วง
โควิด สิบเก้า ระบาด จนชุมพรค่ะถูกยกระดับเป็นพื้นที่สีแดงป้องกั
เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการแพร่ระบาดจากกลุ่มบุคคลจำนวนมากที่เข้าไปเล่นพนันชนไก่
ตามที่เพจชมรมแพทย์ชนบทเอาภาพไปโพสต์ไว้
มีสื่อมวลชนนำเสนอข่าวแพร่หลายและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วประเทศ
ไม่เฉพาะพื้นที่เท่านั้นนะคะและจากข้อมูลพบว่าชุมพร
มีสนามไก่ชนที่ได้รับอนุญาตเน้นย้ำแบบนี้นะคะที่ได้รับอนุญาตสิบแปดแห่งจากแปดอำเภอ
โดยในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจังหวัดออกใบอนุญาตให้มีการเปิดสนามไก่ชนเป็นกรณีพิเศษ
เนื่องในงานประจำปีคืองานเทิดพระเกียรติ
สมเด็จ สมเด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และงานกาชาดนะคะ
ซึ่งก็ทำให้เป็นที่ที่เกิดการแพร่ระบายแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ได้